มีกรณีเจ้าของร้านขายของชำ
มีปากเสียงกับเจ้าของธุรกิจซ่อมแซมตกแต่งบ้าน

ทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ
จนสุดท้ายเจ้าของร้านขายของชำ
ชักปืนยิงเพื่อนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพร้อมแพทย์ชนสูตรในพื้นที่เกิดเหตุ
และตำรวจนครบาลสแมดำเข้าตรวจสอบร่างของนายวินัยแก้วกล่ำ
อายุ สามสิบสี่ ปี เจ้าของธุรกิจซ่อมแซมตกแต่งบ้าน
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกและช่องท้องรวมหกนัดเสียชีวิตทันทีค่ะ
ภายในซอยเทียนทะเล ยี่สิบ เขตบางขุนเทียน
คนก่อเหตุคือนายพิสิทธิ์จันแจ่มแสงอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านขายของชำก็ถูกจับกลุ่มทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
จากการสอบถามพี่สาวของผู้ตายก็รู้ว่านายพิสิทธิ์
และนายวินัยจริงแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน
แต่ระยะหลังทั้งสองคนมีความขัดแย้งกัน
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนก็นั่งคุยกันอยู่นะคะ
ที่โต๊ะหน้าร้านขายของชำของนายพิสิทธิ์
คุยกันไปคุยกันมาอ้าวกลายเป็นทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
จนเป็นเหตุทำให้นายวินัยถูกยิงเสียชีวิต
ไปฟังเสียงพี่สาวของผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
เป็นเพื่อนรักกันนั่นไงอยู่ปฐมอะแต่แกงาม
จนทุกวันนี้จนอายุสามสิบสี่แล้วเนี่ยเขาก็ยังรักกันอยู่
แต่ณวันนี้เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่ทราบ
เราก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับน้องชายเราแยกครอบครัวไปแล้ว
นี่แหละค่ะจากเป็นเพื่อนรักกันมา
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันถึงขั้นต้องยิงกันแบบนี้นะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุพีรณัฐ สัตตธนชัยพัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีพยานเห็นค่ะว่าผู้ตายเนี่ยพาพวกมาจำนวนนึง
มีอาวุธมาด้วยมีมีดมีไม้ก๊อฟเดินทางมาหานายพิสิทธิ์
แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะหาเรื่องจนเกิดการต่อสู้กัน
นายพิสิทธิ์ถูกมีดบาดมือทั้งสองข้างก็เลยเข้าไปในบ้าน
นำปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ผู้ตาย
ส่วนกลุ่มคนที่มาพร้อมกับนายวินัยก็พากันวิ่งหลบหนีนะคะ
ซึ่งขณะนั้นพันธุ์ตำรวจโทเปรมวิชนาสารวัตรป้องกันและปราบราม
และร้อยตำรวจโทบุญฤทธิ์มีเงินรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ตำรวจนครบาลสแหมดำผ่านมาพอดีเข้ามาระงับเหตุพอดี
ก็เลยออกคำสั่งให้นายพิสิทธิ์วางปืน
แล้วก็รีบควบคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจทันทีค่ะ